ไปดูอุบัติเหตุครับเกิดขึ้นแถวลาดพร้าวคุณผู้ชมครับ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นฝั่งขาเข้าเลยแยกรัชดาราชพร้าวคือเมื่อตีหนึ่ง
ตีหนึ่งคืนวันศุกร์ก็คือต่อมาวันเสาร์เนี่ย

เป็นการเขาเรียกว่าปิดซ่อมไอ้ท่อร้อยสาย
ปรากฏมีคนเมียนมาสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ตกไปฮะฝ่าย
รีเออร์แผงกั้นไปเลยคุณผู้ชมฮะตกไปตรงนี้สิบห้าเมตร
โอ้โหทุลักทุเลเหลือเกิน
นี่ก็ต้องโรยตัวลงไปนะแล้วก็ใช้ลวดสลิงเนี่ยมัดเข้ากับตัวรถมอเตอร์ไซค์ครับ
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาจากบ่อท่อร้อยสายไฟตรงนี้
ชาวเมียนมาสองคนเนี่ยก็เป็นคนขี่และคนซ้อนกันมานะ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือทั้งคู่ขึ้นมาได้นำตัวส่งโรงพยาบาลไปครับ
ตรงนี้คือถนนลาดพร้าวฝั่งขาเข้าเลยแยกรัชดาลาดพร้าวมา
ถ้ารายงานไปแค่นี้เหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมคุณผู้ชมฮะมีครับ
ว่าเดี๋ยวจะมีการสร้างโดมครอบขึ้นมาใช่ไหม แต่ตอนนั้นเนี่ยยังเห็นอยู่ อ๋อ
คนงานที่อยู่ตรงนั้นครับเขาก็เล่าให้ฟังว่า
เกิดเหตุเนี่ยนะเขาปิดถนนกันอยู่ลงไปทำงานไอ้บ่อร้อยสายไฟเนี่ย
ฝ่าแนวกั้นพื้นที่ก่อสร้างมาเลย
ในเรื่องนี้การไฟฟ้านครหลวงในฐานะ
ผู้ว่าจ้างงานโครงการก่อสร้างเนี่ยก็ชี้แจงว่า
จุดเกิดเหตุตรงนั้นเขาก่อสร้างบ่อพักไฟฟ้าใต้ดิน
เป็นโครงการตามแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับก็มีการติดตั้งป้ายเตือนนะ
คือมีป้ายเตือนมีสัญญาณไฟอะไรเรียบร้อยล่ะนี่คุณผู้ชมฮะ
ถ้าคนขับมาแล้วสังเกตดีก็จะเห็นอยู่
รวมไปถึงมีเจ้าหน้าที่คุมความปลอดภัยในจุดเกิดเหตุด้วยแต่ว่านี่ไงคุณผู้ชม
สาเหตุมันอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ใช่เรื่องอาถรรพ์ครูกายแก้วยังไงฮะ
ไม่ใช่เรื่องว่าฝ่าแนวกั้นอะไร เมา แค่นั้นเลยฮะ ทำไม อ๋อ
ชัด เออคนขี่เมาครับก็เลยไม่เห็นไม่เห็นไอ้แผงกั้นตกลงไปเลยฮะ